จ๋าหนูขอตังค์หน่อยสิหนูจะเอาไปซื้อลูกอม
ยายก็ให้ตังค์ไปหกบาท ทีนี้บ้านอะมันมีถนนกั้นแล้ว ครับ
หลานตัวเล็กก็วิ่งข้ามไปไปซื้อลูก
ซื้อซื้อได้เรียบร้อยไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม

ขากลับเท่านั้นแหละรถมาไง
แล้วชนจนหลานกระเด็นไกลไปเป็นสิบเมตร
ดูจังหวะที่ยายมาเห็นหลานหน่อยค่ะใจจะขาด

อ่าครับครับ ดอนแก้วครับ
โดนแก้วเลย

เนาะ

เพราะว่าพ่อแม่หลานไปทำงานอยู่เมืองนอก
ยายนี่แหละคือคนที่ดูแลหลานชาย
แล้วไม่คิดไงว่านี่คือการให้ตังค์ครั้งสุดท้ายที่ให้กับหลาน
ไม่ได้กลับมาลูกไม่ได้กินลูกอมที่ซื้อเลยลูก
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมจุดตรงนี้อยู่ตรงถนน
บึงการพังโคนที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะ
น้องที่นอนเสียชีวิตอยู่น่ะคือน้องประกาศิษย์อายุเจ็ดขวบเอง
ขอตังค์คุณยายยายจ๋าหนูขอตังค์ไปซื้อลูกอม
ยายก็ให้ตังค์ไปหกบาทข้ามถนนไป
ร้านค้ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านไง
แล้วร้านมันอยู่ใกล้กับทางโค้งด้วย
พอซื้อลูกอมเสร็จเท่านั้นแหละกำลังจะข้ามถนนกลับมา
รถเก๋งเข้าโค้งมาพอดีแล้วไม่ทันเห็น
ว่ามีน้องประกาศิษย์กำลังจะข้ามถนน
รถก็เลยชนแบบแรงมากคุณผู้ชม
ร่างน้องตรงนี้กระเด็นมาสิบห้าเมตรเลยนะ

ชาวบ้านตกใจเสียงดังมากรีบออกมาดู
แล้วยายน่ะวิ่งข้ามถนนมานี่ชาวบ้านเขาชี้จุดให้ดูนะว่า
ตรงนี้พอได้ยินเสียงออกมาดูเห็นน้องนอนอยู่กับพื้นแล้ว
แล้วยายวิ่งข้ามถนนมาร้องไห้แบบใจจะขาดค่ะ
ถามว่ารถเก๋งคู่กรณีล่ะไม่ได้หนีค่ะคุณผู้ชม
ก็จอดรอให้กันกับเจ้าหน้าที่แล้วคุณผู้ชมดูลักษณะถนนสิ
มันเป็นโค้งเลย ใช่เป็นโค้งมาพอดีอะ
แล้วมันมองไม่เห็นมัน เป็นจังหวะมุมองศาโค้งพอดีอะค่ะครับ
คุณยายของน้องประกาศิษย์เนี่ยนะบอกว่า
ฉันน่ะอยู่บ้านเลี้ยงหลานสามคนพ่อแม่ของเด็กอยู่เมืองนอก
การที่เสียหลานคนนี้ไปทำใจไม่ได้หรอก
ไม่คิดไงว่าจะได้ให้เงินหลานเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วรถเก่งคู่กรณีก็อยากให้เขารับผิดชอบด้วย
อันนี้คือคุณยายนะคะ คดีเนี่ยก็ต้องให้ตำรวจจัดการค่ะครับ
ส่วนศพของน้องประกาศิษย์เนี่ยก็สวดอภิษฐรรมอยู่ที่สำนักสงฆ์โคกดอนแก้ว
แล้วเดี๋ยวจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันนี้ด้วยนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องประกาศิตจริงๆนะแต่
ก็ต้องฝากเตือนไว้ด้วยถ้าบ้านไหนอยู่ใกล้ถนนติดถนนแบบนี้
ต้องดูแลลูกหลานด้วยนะครับ ครับ